ที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผมเอง บอกเลยว่ามันมีทุ่งดอกทานตะวันที่กว้างใหญ่ไพศาล
แล้วน่าไปมากไปธรรมดาอย่างเดียวไม่ได้ต้องไป
อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นไปดูหน่อยว่าทุ่งดอกทานตะวันนั้นมันสวยขนาดไหนครับ
ทางเข้าเลยทุ่งทานตะวัน
วิ่งจู๊ดปุ๊ดป๊าดเข้าไปเลยล่ะครับใครที่ขับรถไปนะฮะเหนื่อยแล้วก็ลองแวะที่นี่ดูครับ
ทุ่งทานตะวันอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกครับ

น้องใบตองที่นี่เขากำลังเบ่งบานเลยนะ

ดอกทานตะวันเวลามันเบ่งบานแล้วก็หันหน้ารับพระอาทิตย์เนี่ย

โอ้โหนี่ค่ะกว้างไกลมาก

แล้วก็บริเวณนี้นะครับคือ
อยู่บริเวณกับเทศบาลตะบนวังทอง
ที่เขาจัดในโซนต่าง
ให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเอาไว้
ถ่ายรูปเซลฟี่สวยอย่างที่ผมบอกครับ
แล้วที่นี่นะคุณไปแล้วยังไงโอกาสพลาดหวังน้อยมาก

คือรุ่นซ้อนรุ่น
ก็คือปลูกต่อกันใช่ไหมคะไม่ได้พร้อมกันพลึบทีเดียว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะมีโซนที่ยังไงซะ
คุณจะเจอกับต้นทานตะวันที่ดอกมันเบ่งบานอย่างแน่นอน
เพราะว่ามันจะมีจุดที่เขารอจะซ้อนขึ้นมาใหม่ก็คือ
่งบานต่อจากไอ้รุ่นแรกสลับปลูกอย่างนี้ไปเรื่อย

ถูกต้องครับน้องใบตองครับตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ของทางจังหวัดพิศนุโลกไปแล้วนะ
แล้วที่นี่เขาไม่ได้มีแค่ทุ่งทานตะวันอย่างเดียว

นี่น้ำสมุนไพรต่างมีไว้ให้บริการด้วย
โอ้โหสดชื่นมากคือบางทีแบบร้อน
กินเมื่อไปวังทองคืออะไร

ใช่ครับน้องใบตองผัดไทยวังทองชื่อดังมากในจังหวัดพิศนุโลก
คุณต้องไปกินให้ได้สำหรับผัดไทยวังทอง

โอ้ยเจอกับต้นตำรับเลยแหละจะบอกให้
เอาล่ะแล้วนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมลองไปกันดู
ผมอยากจะบอกว่าไม่ควรพลาดเพราะว่าถ้าไปพิศนุโลกควรจะไปแวะตรงนี้
หรือว่าคุณไปจังหวัดอื่นอย่างสมมุติว่า

ถ้าผมจำไม่ผิดวังทองมันคือทางที่จะไปอุตรดิษฐ์
เพราะฉะนั้นเป็นระยะทางที่ผ่านคุณจะไปอุตรดิษฐ์ใช่ไหม
แวะวังทองก่อนนะนี่ครับอยู่ตรงบริเวณถนนเลียบริมแม่น้ำวังทองผ่านศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็เข้าสู่ชุมชนตรอกโรงสี
เมื่อถึงสี่แยกก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงทุ่งทานตะวันอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
เขาก็จะมีป้ายแปะบอกคุณว่าแบบใกล้จะถึงทุ่งทานตะวันแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีสัญลักษณ์บอกในช่วงปีใหม่แบบนี้ก็แวะเวียนไปถ่ายรูปกันได้ตามจุดต่างๆ